ร่างทรงประหลาดบริกรรมคาถาภาษาที่มหาประหลาดเหลือเกิน
ฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่องฮะ

แล้วนี่ภาษาอะไรภาษาเทพฮะ
ชาวบ้านตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทัพทันที่ศรีสะเกด

นี่เป็นสำนักของสองสามีภรรยาฮะ
ทำพิธีคนหนึ่งเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นปู่ฤษี

ทำพิธีแบบนี้เหมือนช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
และบริกรรมคาถาด้วยภาษามนุษย์ต่างดาว
ภาษาแปลกประหลาดแต่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อนะ

เจอลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกว่านี่คือปู่ฤษีต้องเรียกให้ชัด

บริกรรมคาถาประหลาดรักษาโรคประหลาดเรียกเงินเรียกทอง
ไม่จริงเลยไม่จริงเพราะที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรม
เปิดให้คนมาสวดมนต์ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสมเด็จพระพุทธเจ้า
อย่างนี้ฮะไม่เคยอวดอ้างอิทธิฤทธิใดทั้งสิ้น
เอาแล้วในคลิปมันมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องโหยหวน
ไม่เกี่ยวกับฤษีไม่เกี่ยวกับพ่อปู่ฤษี
คนนี้เขาศักดิ์มาเขาคนมีของ
ดังนั้นพอเจอบริกรรมคาถาเขาขึ้นของเขาเอง
นี่เป็นเรื่องปกติแล้วภาษาที่ ปู่ฤษีใช้เนี่ยเป็นภาษาเทพ
ศิษย์ก็ไม่รู้เรื่องชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่อง

แล้วเรื่องนี้เนี่ยหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าผิดไหม
จะมีความผิดไหมประหลัดสุเมษทรัพย์ประมูลประหลัดอำเภอห้วยทัพทัน

ตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่เข้าข่ายความผิด

เพราะไม่ได้มีการเรียกรับเงินรับทอง
เหมือนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมธรรมดา

ยังคงจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอยู่